สไลด์ดูในทีหน้าจอทีวี

หน้าห้านนี่คือแบบว่าได้รับความนิยมมาก
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าช่วงนี้

ส่งผลให้มีละครที่เกี่ยวกับหมอลำ

นิดนึงแล้วกันนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างบันเทิงไทยรัฐเนี่ยรวบรวมมาให้นะคะเผื่อใครสนใจจะไปดูเริ่มที่ช่องเจ็ดกันก่อนเลยค่ะ
หมู่เฮาจงยาซี่ฮอดเอ็ดไปเด้อ แล้วก็เพลงแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บ
ทั้งเทสทั้งแซ่บแซ่บก็ทั้งสวง แจ้งเกิดคุณชมพู่นะเวอร์ จริงกับแม่น้อยจำได้
สุดยอดเลยมันมากการรีเมคในรอบสิบเก้าปีครั้งนี้ค่ะ
เพิ่มความแซ่บในบทยายดวงนะคะโดยพี่สุนารี แม่สุเรานี่แหละ
ละครยังไม่ออกอากาศแฟนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าโอ้
อยากดูละครเรื่องนี้ใจสิขาดล่อแล้ว
เพื่อเสริมความปังของละครสายมูต้องเข้าสักหน่อยคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้นะคะที่เราเคยเสนอข่าวไปว่าน้องสกายเนี่ย
เคยเดินทางไปร้องแล้วก็รำถวายเสียงให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ตอนนั้นมีอาการมือไม้สั่นไปหมดเลย
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าแม่รับรู้ได้แม่มาแล้ว
ต้องรอเลยนะคะว่าลูกครึ่งหมอลำคนนี้จะคว้าใจแฟนนะคะ
เหมือนที่คุณแม่ชมพู่อรยาเคยทำไว้ได้หรือเปล่าค่ะ
ใช่ค่ะรอติดตามนะน้องสกายก็สวยมากเหมือนกัน
ไปต่อกันที่วิกพระรามสี่กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ส่งความม่วนนะคะมากับวงโปรงลางเข้าสู่ละครโปรงลางฮักอ่อนสอน
เรื่องนี้คุณดูพระเอกซะก่อนพี่แจ๊กกะรีนกลืนน้ำลายเลยนะคะ

แพคแน่นถูกต้องค่ะเด่นคุณงามเนธ
ประกบคู่มากับน้องติตะชายานิดไซส์ตัวเนี่ยต่างกันมากจริง
ดูถึงขนาดที่พระเอกอุ้มนางเอกตัวลอยกันได้เลย

และที่บอกว่าความม่วนมันม่วนจริงคุณผู้ชม
เพราะว่าแก๊งนางหายเขามีนะ

เขาประเดิมตัวแรกเลยมากับหน้าจอช่อง๓

พี่แตนผอมลงเพราะอะไร
น้ำหนักออกไปยี่สิบกิโลกรัมคุณผู้ชม
เพื่อละครเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ

ว่าจะสนุกสนานกันสักขนาดไหนค่ะ
ปิดท้ายด้วยผลงานจากฝั่งตึกอโศก
คุณผู้ชมใกล้ลงจอเต็มทีแล้วนะคะ
สำหรับละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำ
เรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะ
คุณพ้อยชนลวิทย์แล้วก็น้องแน็ตอนิพรค่ะ

แต่ในเรื่องว่าวอีสานม่วนคักม่วนอีหลี
นำทีมโดยทีมหมอลำนักร้องลูกทุ่งมากมาย
ข้าวทิพย์ธิดาดินแซคชุมแพรอีท

บอกนะคะว่าจริงหนูเป็นคนเหนือค่ะ
เพราะว่าภาษาอีหลานมันวาวม่วนค่ะ
และเรื่องนี้นะคะเธอก็ได้ร้องเพลงประกอบละคร

ด้วยความที่ละครเราแบบไปในทางอีสานอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้พูดแล้วก็ได้แบบซึมซับเรารู้สึกว่าภาษาอีสานเป็นภาษาที่แบบโหม่วนม่วนซื่นพลอยอะจะร้องหมอลำแต่แนทก็ร้องเพลงประกอบละครด้วยชื่อเพลงบริการหมอลำค่ะร้องเป็นภาษาอีสาน
น้องแนทเป็นคนลำปางนะ ใช่แต่ว่าพูดภาษาอีสานเนี่ยคืออยู่เหมือนกันนะ
อย่าว่าเพื่อนเพื่อนตกอีสานนิดนึง คืออยู่ก็เหมือนอยู่

ขออภัยจริงตกอีสานไปนิดนึงแถวบ้านเกิดคุณผู้ชมค่ะ
ติดตามกันได้ละครบอกเลยม่วนกันทั้งนั้น
อย่าคิดเยอะดูเอาแบบสนุกก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม